ฟัน แขน

มันน้อยไปหน่อยผู้ใหญ่ตัว
นี่อันนี้เรามีรอยเสื้ออยู่นี่ แซะ ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอ ถ่ายรูป โซนนี้
All right. จับไว้หน่อย โอเค ถอยถอยไปทางนู้นนะคะพี่ ให้เห็นเห็นดี
ที่เป็นสีดำกับสีน้ำตาล จะถ่ายยังไงให้
เห็นแมลงตรงนี้

ไม่เอาแต่แบบนี้

อืม ตรงไหน
ไม่เอาแต่แบบนี้
ไม่เอาแต่แบบนี้

เราค่อยค่อยค่อย
เสื้อน่ะ เสื้อเสื้อ
ไม่เอาแต่แบบนี้

ไม่เอาแต่แบบนี้

เนาะ

ตลับเมตรให้อันนี้มันไม่มันไม่ไหม้
มันอาจจะไม่มี
Đi lâu rồi.

พวกหาของป่า